คุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดราชบุรีที่นั่นเขาว่ากันว่ามีของแปลกนั่นก็คือ
หินระคังอายุกว่าพันปีครับ
ไปดูกันหน่อยไม่เคยเห็นเหมือนกันหน้าตามันเป็นยังไงไอ้หินละครังเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยกับเนี่ยฮะเขามาขอโชคลาภกันตรงนี้

หินระคัง มันตีแล้วมันจะดังเหรอ มันอาจจะงังงังงังอย่างนั้นก็ได้ หินระฆังเป็นอย่างไรงัง
แต่อยู่ตรงนี้ครับภายในวัดศรีประชุมชน อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ชาวบ้านเขาเล่านะไอ้หินก้อนนี้รูปร่างประหลาดเนี่ย
เดิมทีฮะถูกพบในบริเวณเนินกลางทุ่งนาใกล้กับทางวัดนั่นแหละครับ
และจากนั้นก็มีการย้ายมาเก็บรักษาเอาไว้ที่วัด
คุณผู้ชมใครจะเชื่อถ้าลองเคาะดูมันจะมีเสียงดังคล้ายกับการเคาะระคัง

ชาวบ้านเขาเลยเรียกกันว่าหินระคัง
แต่ดูท่าทางมันเคาะไปมันจะดังเสียงกังวานจริงเหรอ?
มันอาจจะดังกองแกงกองแกงหรืออาจจะดังกุ้งใหญ่
แปลกอะเสียงอะเฮ้ยอยากให้ขอให้ฟังจังเลย
มีโอกาสนะอยากไปลองเคาะเหมือนกันอยากรู้เสียงมันเป็นยังไง

ลองเคาะดังปิ้งดังปัง
คุณผู้ชมเขาบอกว่าที่นี่นะจริงเคยมีนักโบราณคดีมาตรวจสอบด้วย
แล้วก็พบว่าหินก้อนนี้มันน่าจะอยู่ตั้งแต่สมัยธราวดี
มีอายุประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย ปี

ธวารวดี
คุณผู้ชมครับเนี่ยลองตีลองตีลองฟังดูนะโอ้ต้องเคาะแก๊กแก๊กอย่างเงี้ย
แต่เขาก็ไม่กล้าตีแรงเท่าไหร่นะกลัวกลัวเจ็บมือ

คุณผู้ชมครับเขาบอกว่ามีคนมาเคยเอาไปขโมยไปด้วย
สุดท้ายต้องเอามาคืนทางวัดเพราะสุดท้ายเป็นยังไง
ตายดิ ตายในเวลาต่อมา

เออเป็นอย่างนั้นเลย
มันต้องเล่นยังไงมุกนี้เอาใหม่

ไม่รู้เหมือนกันเล่นยังไงตอนนี้งงไปหมดแล้ว

แต่คุณผู้ชมดูนะแล้วก็มีโอกาสลองไปเคาะเง่งแบบนี้ดูนะ
ว่ามันดังแบบไหนลองบอกเราหน่อยเพราะ เราเองก็ พยายามฟังแล้วอะอันนู้นก็ใช่นะ

มันอาจจะมีเสียงสะท้อนเนื่องจากว่ามันเป็นหินที่อาจจะมีความแบบกลวง
หรือมีความใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันที่